ตำรวจยังคงเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตามนโยบายของรัฐบาลโดยในวันนี้
โจมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายซึ่งอยู่กลางกรุงเทพมหานคร

กดดันกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด และคัดแยกผู้เสพเพื่อไปบำบัดนะครับ พบผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพ
ติดแล้วก็ผู้เสพสิบคนรวมถึงผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีฆ่าคนตายอีกสองคนติดตามรายละเอียด

ทันทีที่ฟ้าเริ่มสว่าง หกนาฬิกา

ส่วนที่กำลังร่วมกับทหารกองพลทหาร

และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน

นำกำลังกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย

ซึ่งชุมชนดังกล่าวเป็นหนึ่งใน

ที่ปปสพบข้อมูลการแพร่ระบาด
ของยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง

ผู้ค้าและผู้เสพยาเสพติด

ก่อเหตุอุกชะกันหลายคดี

ก็ทางทางปปศกับทหารก็
เพื่อเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้
แต่ก็ไม่เจอเรื่องอาวุธสงคราม
ปฏิบัติการตรวจค้นครั้งนี้พบอุปกรณ์การเสพยาและไอซ์จำนวนหนึ่งภายในบ้านพักของกลุ่มเป้าหมาย
พร้อมควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่เข้าข่ายเป็นผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติด สิบ คน
และยังพบผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าคนตายอีกสองคน
จากการนำตัวบุคคลทั้งหมดไปทำประวัติที่กองพลฐานราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
มีผู้เสพสมัครใจเข้ารับการบำบัดกับปวสหกคน
ส่วนที่เหลือได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบางซื่อเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ผ่าพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน